ทีนี้คุณผู้ชมมาดูทนายตั้มกันหน่อยนะคะ
ทนายตั้มเนี่ยก็ก่อติดตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ
หลังจากที่รู้ว่าคุณโมเธอศูนย์หายไปนะคะ

ผลการตรวจเนื้อเยื่อของสถาบันสถาบันหนึ่ง
ที่ไม่ใช่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจออกมา
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
ซึ่งเป็นเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคือผลการตรวจเนื้อเยื่อเนี่ย

ว่าแผลที่ต้นขาขวาด้านในเนี่ย
เกิดก่อนคุณแตงโมเธอเสียชีวิต
แล้วแผลนี้ไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเสียชีวิต

คือเกือบขนานมันไม่ได้ตัดแบบตัดขวางค่ะ
ถ้าตัดขวางเนี่ยคือเส้นเลือดใหญ่อาจจะทำให้

แต่เสียชีวิตเนื่องจากขาดอากาศหายใจเพราะจมน้ำนะคะ
ทนายตั้มบอกว่าไอ้ผลออกมาแบบนี้ก็ค่อนข้างสอดคล้องกับความเห็นของตัวเอง
ที่เคยบอกกับสื่อมวลชนไปก่อนหน้านี้
ว่าคุณแตงโมตกลงไปแล้วก็โดนฟินท้ายเรือบาดเข้าที่ขา
ในสิ่งที่สังคมสงสัย
ก็ทำให้กังวลว่าอาจจะมีการแทรกแซงเรื่องของกระบวนการตรวจสอบหรือเปล่านะคะ
ประกอบกับว่าตำรวจเองก็ไม่ชัดเจนตั้งแต่ต้นนะคะ
ก็คือพอสังคมสงสัยแทนที่คุณจะออกมาตอบคำถามบางส่วนก็ได้
คุณก็ไม่ได้ออกมาทนายตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้อยากให้สังคมช่วยกันติดตามคดีนี้
เพื่อทวงความยุติธรรมคืนให้กับคุณแตงโมฟังเสียงทนายตั้มค่ะ
คือตอนนี้นะครับมันมันเหมือนกับเป็นถ้าเกิดตำรวจเขาเป็นบอกว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ
มันก็เหมือนกับเป็นอุบัติเหตุที่มันค่อนข้างจะมีเงื่อนงำนะครับ
ทุกคนก็ตอนนี้กำลังหาคำตอบอยู่แหละว่ายังไงกันแน่
เรื่องนี้นะครับ ตำรวจของนิติเวชเนี่ยเขามีระดับขั้นบังคับบัญชา นะครับ
แล้วเราก็ไม่มั่นใจนะครับว่าการการให้ความเห็นเนี่ยมันจะเป็นอิสระหรือเปล่า นะครับ

คือตอนนี้ คนเนี่ยนะครับเรื่องความเชื่อมั่นกับเจ้าที่ตำรวจเนี่ย ค่อนข้างจะน้อยนะครับ
เพราะว่าอะไรมาหลายอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะค้านสายตาของหลายคนนะครับ
มันก็เป็นเพราะการทำงานของเจ้าที่ตำรวจเองนั่นแหละนะครับ

คือพอพอชาวเน็ตเอาอย่างนี้นะครับทุกคนเนี่ยมีความรู้ในในเรื่องของ การ ถ่ายวีดีโออย่างนี้นะครับ
ก็สามารถที่จะดึงภาพมาให้มันชัดขึ้นนะครับ
ดูภาพวิดีโออย่างนี้เอามาทำมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูนะครับ
เจ้าที่ตำรวจก็เพิ่งก็ยังไม่มีมาตอบข้อสงสัยของทุกคนได้เลยนะครับ
คือถ้าเกิดฟังซุ้มเสียงจากทนายตั้มเนี่ยนะคะทนายตั้มบอกว่าก็การทำงานของตำรวจไงมันทำให้เกิดข้อกังขาแล้วก็คำถามต่างๆมากมาย
ทีนี้ทนายตั้มบอกว่ากรณีที่ตำรวจมุ่งประเด็นว่าคุณแตงโมพลัดตกเรืออันนี้เกิดจากอุบัติเหตุทนายตั้มมองว่าส่วนตัวก็ไม่ได้เห็นแย้งนะคะเชื่อเช่นเดียวกันว่าเป็นอุบัติเหตุแต่ คิดว่าเป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำเงื่อนงำเนี่ยก็คือไม่รู้ว่าตกด้วยสาเหตุอะไรนะคะต้องมีอะไรบนเรือนั้นแน่ๆทนายตั้มบอกแบบนี้นะคะจนทำให้เธอเนี่ยประสบอุบัติเหตุพลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือ
ก็ไม่เคยตอบข้อสงสัยในประเด็นนี้ค่ะ ครับ